ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ก็ใหญ่ทั้งนั้น
เมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมานะครับแถวพระรามสองสมดำนะครับ
น้ำมันแห่งหนึ่งไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ใหญ่ทั้งนั้นเพราะว่ารถบรรทุกทั้งนั้นนะฮะ
เกือบจะชนแบบหัวจ่ายน้ำมันของปั๊ม
พอชนคันนึงเนี่ยอีกคันนึงโอ้โหถลายมานี่อื้อ อืม

แล้วนี่นี่คือรถที่เป็นรถบรรทุกน้ำมันนะฮะ ใช่
แต่โชคดีมากที่ไม่ระบงระเบิดอะไรออกมานะครับทุกผู้ชมครับ

หัวจ่ายไปนิดเดียวพนักงานในปั๊มก็ต้องวิ่งอะค่ะ
โอ้โหนี่ครับเห็นแล้วแบบน่าตกใจมาก
โชคดีที่ไม่มีอะไรที่มันรุนแรงมากกว่านี้นะครับ

เป็นปั๊มน้ำมันที่ถนนพระรามสองปากซอยแปดสิบสามแขวงสแมดำเขตบางขุนเทียนนะฮะ
เมื่อช่วงตีสี่ฮะเช้ามืดวันนี้ครับทุกผู้ชมครับนี่คือสภาพหลังเกิดเหตุนะฮะ
เหตุการณ์ก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ รถบรรทุกตู้แช่ผลิตภัณฑ์นมสด
เป็นสิบล้อสีขาวนะฮะก็จอดอยู่ที่เกยอยู่ตรงทางเท้าอะครับ
พุ่งชนป้ายบอกทางเข้าปั๊มน้ำมันนะครับอ่าแล้วก็มีฝั่งซ้ายที่มีรอยถูกชน
ครูดเป็นแนวยาวคันนี้ฮะเพราะว่าในภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็คือคันนี้เนี่ยเขาจะพุ่งเข้าปั๊ม แล้วเวลาเข้าปั๊มถนนใหญ่
มันจะมีถนนย่อยใช่ไหมเพื่อวิ่งเส้นในเหมือนกับเลี้ยวเข้ามา
จะไม่เห็นอีกว่าคันนึงเขาตรงมาหรือยังไงเนี่ยฮะอีกคันนึงก็คือรถพ่วงนะฮะสิบสี่ล้อ
พ่วงตู้คอนเทนเนอร์นะฮะ เขาก็ชนเข้าไปชนเขาก็ถลายเข้ามาเลยฮะ
ถลายเข้ามาเนี่ย เฉียวปื๊ด หัวจ่ายน้ำมันนี่พุ่งชนปึ้ง
รถขนน้ำมันอีก สิบล้อขนน้ำมันนะฮะขนน้ำมันขนาดสองหมื่นลิตร
ซึ่งจอดอยู่ตรงนี้จะเป็นที่ที่เขามีพวกหัวจ่ายน้ำมันที่อยู่ใต้ดินใช่ไหม
ที่เป็นพวกที่เก็บน้ำมันอะไรพวกนี้ครับโอ้โห คนที่เห็นเหตุการณ์ใจหายใจคว่ำ
ค่ะพนักงานของปั๊มคนนั้นก็แบบใจหายใจคว่ำ
มีคนบาดเจ็บคนหนึ่งนะครับที่ติดอยู่ในรถนะฮะ
ก็ถูกคอนโซลรถเนี่ยมันหนีบทับเข้าที่ขาทั้งสองข้าง
ต้องใช้เครื่องตัดถ่างช่วยออกมานะครับ เป็นผู้ที่อยู่กับรถพ่วงสิบสี่ล้อนะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะสอนอสแหมดำมาตรวจสอบเนี่ย
คุยกับคนขับรถบรรทุกนมคันสีขาวอะนะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถไปรับนมสดมาจากบริษัทที่สระบุรี
จะไปส่งลูกค้าที่สมุทรสาครถึงจุดเกิดเหตุ
เขาอยู่ช่องทางเดินรถที่สองอยากจอดพักแวะเข้าห้องน้ำในปั๊ม

เลี้ยวซ้ายส่งสัญญาณจะเข้าปั๊มก็หักพวงมาลัยเข้ามาจะมุ่งหน้าเข้าปั๊ม
อยู่อยู่รถบรรทุกพ่วงอะที่มาทางเลนด้านในอะฮะ
ก็พุ่งเข้ามาชนรถเขาเลย แล้วก็ถลายเข้ามาในปั๊ม
เกิดถ้าว่าเกิดถ้าว่าผมยังไม่ถึงปั๊ม เขาเปิดไฟเลี้ยวมาตั้งแต่ไกลเลย
แล้วพอเปิดไฟเลี้ยวมาที่ผมเปิดไฟเลี้ยวที่ผมเลี้ยวมา
ผมไม่เห็นรถแล้วแล้วไม่มีรถแล้ว
แต่พอผมจะเข้าปั๊มเนี่ยคนจะเข้าปั๊มตรงเนี้ย
ไม่รู้เขามาจากไหนชนผมตู้มแล้วก็เลยไปนู่นเลย
เราชะลอยังตอนนั้นเราเบรกยัง แต่ว่าเขาอะ
เขาไม่ได้เบรกเขามาไวมาก เขามาไวเหรอ มาไว
คนขับน่ะหมอบหมอบมาแล้วอะหมอบปุ๊บพวงมาลัยมาเลย
พอดีผมอยู่ข้างนอกพอดีถ้าผมไม่อยู่ข้างนอก
ผมก็เรียบร้อยเพราะผมยืนอยู่ท้ายรถไง
นี่ฮะคือรถบรรทุกน้ำมันสองหมื่นลิตรที่จอดอยู่ด้านในปั๊มเนี่ยบอกว่าโชคดีมาก
ผมเพิ่งไปส่งน้ำมันนะคือไปส่งน้ำมันให้กับลูกค้าตามปั๊มสาขาอื่นน้ำมันเนี่ยหมดถังแล้ว
ที่มาปั๊มเนี่ยคือมาจอดพัก โอ้โหถ้ากำลังส่งน้ำมันกันอยู่นี่ ค่ะ
ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ พนักงานสอบสวนบอกว่ายังไม่ได้แจ้งข้อหากับใครนะครับ
แต่ว่ายึดใบขับขี่ของโชเฟอร์รถบรรทุกทั้งสองคันที่หน้าถนนไว้หมดแล้วนะฮะ
คันด้านในเขาไม่เกี่ยวอยู่แล้วเดี๋ยวจะไล่ตรวจสอบต่อนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย
ความผิดมันเกิดจากใครอะไรยังไงกันแน่นะฮะเพราะว่าทั้งสองฝั่งเขาบอก
เขาก็ต่างให้สัญญาณต่างลงต่างเลี้ยวของเขาเนี่ยนะครับ ครับ ค่ะแต่เห็นภาพแล้วน่าตกใจจริงๆ ค่ะ